คุณผู้ชมคะหลังจากมีกรณีที่นักท่องเที่ยวสาว
ชาวอังกฤษอายุ สิบเก้า ปีนะคะ
ออกมาบอกว่าเธอถูกมอมยา

ที่เกาะเต่าจังหวัดสุราธานีที่หาดไซรี

โดยเฉพาะสื่ออังกฤษนำเสนอเรื่องนี้เยอะมาก
แล้วก็มีเพจดังที่เขาก็นำเสนอเรื่องนี้ด้วย

แม่ชื่อว่านางซาร่าก็ให้สัมภาษณ์

ว่ามีหลักฐานว่ามีการข่มขืนจริง

ของลูกสาวที่ใส่ในวันเกิดเหตุ

คือเอาเวลาความมืดความอะไรให้มันคล้ายกับวันที่เกิดเหตุ
ตำรวจก็เดินเท้าลงพื้นที่ช่วงเที่ยงคืน

ตรงแถวจุดเกิดเหตุมันมีร้านไหนอะไรยังไง

ก็เพื่อหาหลักฐานเพิ่มเติมว่าตกลงแล้ว
ในคืนวันที่ยี่สิบหกมิถุนายน
มีเหตุการณ์ข่มขืนเกิดขึ้นจริงหรือเปล่า

แต่นี่คือภาพที่จำลองเหตุการณ์เมื่อคืนใช่ไหม
ใช่ก็พยายามอะ

เนี่ยตำรวจพิสูจน์หลักฐาน

ชุดสอบสวนสพเกาะเต่า

พันธุ์ตำรวจเอกพิชอบเกิดเกลี้ยง

ก็ไปตามจุดตามข้อมูล

ก็คือจากที่พักของผู้เสียหาย

ที่ผู้เสียหายบอกว่าเดินผ่าน

นั่งดื่มกับเพื่อนผู้ชายที่ริมชายหาด

ก็คือจุดตรงนี้นะคะเจ้าหน้าที่เขาก็เก็บ
ข้อมูลเทียบเคียงเวลา
คือผู้เสียหายบอกว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยเกิดประมาณตี

เรื่องของแสงสว่างเรื่องของกล้องวงจรปิด

จังหวัดสุราธานีบอกว่าจากการตรวจสอบนะคะ

เดินผ่านเนี่ยก็มีแสงสว่าง

กล้องวงจรปิดก็ใช้งานได้

ไปถามกับพนักงานรักษาความปลอดภัยของร้านนี้ว่า

มีเหตุการณ์ผิดปกติอะไรเกิดขึ้นไหม
ก็เขาก็บอกว่าไม่มีอะไร
ไม่มีสิ่งผิดปกติอะไรเกิดขึ้นนะคะ

ใกล้เคียงกับที่ผู้เสียหายแจ้ง

กับสภาพความเป็นจริงในตอนกลางคืน
สองข้างทางที่เดินผ่านมันมีอะไรบ้าง

ที่ผู้เสียหายให้เอาไว้ว่ามันจะสอดคล้อง

ก็พยายามอย่างเต็มที่เพื่อหาหลักฐานด้วย

เพราะว่าหลักเลยก็คือ

เหตุการณ์เกิด ยี่สิบหก มิถุนายน

ไปแจ้งความที่สพเกาะพงัน
กรกฎาคมก็กลับอังกฤษไป

ต่างเนี่ยเรื่องนาฬิกงนาฬิการูอะไรนี่เขาก็เคยทำนะเขาก็เปิดเผยข้อมูลต่างมาหลายเรื่องนะครับ
รวมทั้งล่าสุดนะครับ
ที่ได้เปิดเผยอีเมล
ที่เจ้าหน้าที่สถานทูตอังกฤษประจำประเทศไทย

แม่ของนักท่องเที่ยวสาว

เมื่อสองสิงหาคมนะครับ

มาถึงทางสถานทูตอังกฤษประจำประเทศไทย

แม่ผู้เสียหายได้ติดต่อกับท่านทูต

ทางเจ้าหน้าที่ยินดีที่จะให้พบ
สถานทูตอังกฤษในกรุงเทพ

ก็ได้ติดต่อกับเพื่อนร่วมงาน

ซึ่งเขาก็ได้เสนอความช่วยเหลือให้

เพื่อหารือถึงการให้ความช่วยเหลือเพิ่มเติม

นำอีเมลของแม่ที่ติดต่อกับสถานทูตอังกฤษ

เอามาเปิดเผยเนี่ยเขาบอกว่า

แม่ของผู้เสียหายติดต่อกับสถานทูตอังกฤษ

ให้สัมภาษณ์ของตำรวจไทยเขาอ้างอิงถึงการให้สัมภาษณ์ของพลตำรวจ
เชษฐ์หักพานรองผู้บัญชาการตำรวจท่องเที่ยวที่ให้สัมภาษณ์หลังลงพื้นที่ตรวจสอบจุดเกิดเหตุที่เกาะเต่าสุราธานี

คุณสุธิชัยหยุ่นสื่อมวลชนอาวุโส

แม่ของเหยื่อไม่เคยติดต่อกับสถานทูตอังกฤษเลย

ทำไมถึงรีบสรุปว่า
ทางผู้เสียหายเขาไม่เคยติดต่ออะไรมา

ผู้เสียหายไปพักนะฮะท่านจำได้ไหมครับ
เจ้าของโฮสเทลที่เขาเล่าเรื่องราวต่าง

หรือว่าน้ำหวานเขาเรียกกันว่าเจ๊น้ำหวาน
นางสาวพัทราหรือเจ๊น้ำหวาน
ที่ออกมาให้ข้อมูลกับสื่อมวลชนในเรื่องราวที่เกิดขึ้น
ไม่ได้เป็นเจ้าของโฮสเทลแห่งนี้ที่ผู้เสียหายเขาเข้าพัก

แต่ว่าผู้หญิงที่ถ่ายรูปคู่กับนางสาวพัทรา
เฟซบุ๊กนั่นแหละคือเจ้าของโฮสเทลตัวจริง
ว่าเป็นลักษณะเหมือนกับให้ร้ายผู้เสียหายหรือเปล่า
เพื่อจะเบี่ยงเบนความสนใจของคนไทย
ว่ามันไม่มีเรื่องเสียหายอะไรเกิดขึ้นที่เกาะเต่า
แล้วก็ทำให้เชื่อว่าเธอนั้นคือผู้ให้ความช่วยเหลือเหยื่อด้วย
นอกจากนี้ยังมีเจ้าของโฮสเทลบนเกาะเต่า
ส่งข้อมูลไปบอกกับผู้เสียหายว่า
ตอนนี้ตำรวจเจอตัวผู้ต้องสงสัยแล้วนะ
พร้อมกับถามว่าผู้เสียหายจำหน้าคนร้ายได้ไหม
ซึ่งผู้เสียหายบอกว่าจำได้แล้วก็บอกว่าใช่
แต่ทำไมขณะตอบคำถามกับสื่อไทย
ตำรวจกลับบอกว่าไม่เชื่อว่าผู้เสียหายจะถูกข่มขืนที่เกาะเต่า
มันก็เลยเหมือนกับมีข้อมูลที่มันแย้งกันอยู่
ใช่ค่ะก็คือต่างฝ่ายก็ต่างต้องหาข้อมูลให้เต็มที่นะคะ
คือทางตำรวจไทยก็บอกว่ามันมีบางอย่างที่มันยังไม่สมเหตุสมผลอยู่
เรื่องของเวลาเรื่องของสถานที่บ้างอะไรบ้าง
แต่ทางฝั่งของผู้เสียหายเขาก็ยืนยันว่ามีเหตุการณ์เกิดขึ้นจริง
เดี๋ยวแม่ก็จะมาเมืองไทยนะคะจะมาตามเรื่องนี้